ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนะคะ

ทำกับข้าวไปพร้อมกับตุ๊กได้ไหมคะ

ช้วิจารณญาณในการรับ
ตู้เย็นยานีค่ะ
รายการนี้เป็นรายการอาหารทั่วไป

ผู้ชิมที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี
ควรใช้วิจารณญาณในการรับชิม

วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้าแบบนี้นะคะ เรามาเปิดตู้เย็นยานีพร้อมๆกัน
เป็นเทศกาลฉลองอยู่แล้ว ต้องบอกว่าวันนี้
น้องรับเชิญเนี่ยเป็นน้องรัก นะคะน่ารัก
นิสัยดี อุปนิสัยใจคอดี แล้วก็พกพาสะดวกค่ะ
ไปไหนมาไหนก็พกแกไปนะคะใส่แกในตู้บ้างก็ได้
ใส่แกบนชั้นอะไรก็ได้ เออเออเออเออเออเออเออเออเออเออเออว่านี่พกพเนจรว่านี่พกพเนจรตาบอดแหลมรอดมาขอทานท่านกิน
ตามเอาตาแกบอด มองไม่เห็น ร้องเพลงขอทานด้วยความจำเป็นชีวิตลำเพ็ญน้อยายสามอาง
ร้องเพลงขอทานในความจำเป็นชีวิตลำเค็ญน้อยยายสำอาง น้อง

เอาปะกี้เนี่ยปะกี้เนี่ยจังหวะเนี้ยชอบ
เมื่อกี้ เออเออเออเออเออ
เออวันนี้ไม่ต้องทำครัวดีไหม

นี่ถามหน่อย ชื่ออู๊ด

นี่ วันนี้ครับพี่ตุ๊กยาย่า

อ้นนี่หมายถึงไปขุดคุยออกจากแบบใต้ดินขึ้นมาข้างบน

ไม่หมายถึงว่าหนูอ้อนี่มันมันมันเป็นสัตว์จำพวกตุ่น

ถ้านี่ชื่อหนูอ้นแล้วพี่น้องชื่ออะไร

เออเขาดีหมดนี่ชื่อเป็นสัตว์อยู่คนเดียวเลยนะ อ้าวหมายถึงหนู อ้าว อ๋อกษัตริย์อ๋อที่

เหรอ ชอบทำกับข้าวเพราะว่าสภาพ ทางชีวภาพเราเป็นอย่าง
คือบุคลิกเรามันมันไม่หล่อไม่เท่ไม่อะไรเหมือนคนอื่น
มันต้องมีอะไรที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
เดี๋ยวถ้าคนหล่อๆเท่ๆคุณไปจีบสาวสาวคนนี้อาจจะแบบ
ทำกับข้าวเก่งดูแลเก่งอะไรเก่งคือเราเราไม่ได้
เพราะอย่างนั้นเราเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เราก็ ต้องหาทุก อย่างเลยเราต้องหา เสน่ห์ด้านอื่น
ทำกับข้าวก็เป็นซักผ้าก็ได้เอาใจก็เก่งโอ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่
ว่าไอ้ไอ้สายกีตาร์เนี่ยเปลี่ยนบ้างก็ดีนะพี่ว่า คือสภาพมันนี่ของตัวเองมาเลยใช่ไหม โอ้โอ้

แล้วกินอะไรไม่กินอะไรชีวิตนี้หมายความว่าแพ้อะไรหรือไม่ชอบอะไร
กินทุกอย่างในโลกนี้ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต
แต่ที่ไม่กินก็คือ ทานกินกุ้งไม่ค่อยได้ฮะ

คือกินกุ้งนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อก่อน
ชนิดเหรอจะกุ้งแม่น้ำกุ้งทะเลแพ
ครับแต่ว่าก็กินนะบางทีแบบอารมณ์มันแบบอยากกินเห็นมันภาพสวยๆอะไรเงี้ย
ผมก็เสริมมาซะหน่อยหนึ่งถึงแม้จะแพ้ก็ยอม
เอาเป็นว่า แหมเขา ทำกับข้าวอย่างนี้นะ คะเราจะต้องไปดูนิดนึงนะคะว่าตู้เย็นเขามีอะไรกันบ้างน้ำลาย ไหล ครับ
เนี่ยนะคุณเนี่ยเหรอเหรอ มีอะไรอะมีน้ำ นี่แหละครับ ส่วนมากจะเน้นน้ำฮะ
ดูมีผลมงผลไม้ โอ้ไข่น้อย บ้าน อยู่กับใครบ้างอะ ไข่ก็มีครับ ไข่ น้อยอ่าบ้านนี้ก็
ก็ก็มีภรรยา มีลูก เฮ้ยเป็นตู้เย็นที่โล่งมากอะ
อันนี้เขาไปถ่ายผมตอนที่ผมของหมดแล้วยังไม่ได้ไปแบบตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
ส่วนมากเขาเทให้สุนัขทาน เสมอ เพราะว่ากลับบ้านดึก ใช่ครับ ก็กินด้วยกัน ครับ
มาก็กิน อ๋ออ๋อมี เฮ้ย
นี่อะไรดำๆใส่ถ่านเหรอไม่ใช่ คืออะไรอะ ฮะ ไม่ใช่ กางเกงยีนครับ กางเกงยีน
จะบ้าเหรอกางเกงยีนไปแช่

คือเขาบอกว่ากางเกงยีนเนี่ยถ้าซื้อมาใหม่ๆอย่าไปซักเยอะอย่าไปแช่ไว้คือ

แสดงว่าเวลาคุณใส่เสร็จคุณไม่ซัก
ครับ คุณก็พับกางเกงยีนเข้าตู้เหรอ พี่
ตุ๊กเชื่อไหมว่าเปิดออก มาตอนแบบเอาเราเปิดออกมาปุ๊บไม่มีกลิ่นเฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย ของตู้เย็นไม่น่าดูเลยอะ

คือตู้เย็นบางคนเขายัดกันปับปับ

คือการซื้อนี่หนึ่งเราต้องยุคนี้เราต้องประหยัดด้วย save

เราไปซื้อผักมาเยอะๆแล้วมาแช่ไว้พี่สังเกตไหมครับ
จะทำกินทีเปิดมาผักบุ้งเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกบางที

หรือว่าซื้อของที่กินไม่หมดเพราะว่าทำเยอะไปหรือว่าซื้อมาเยอะไปแช่ในตู้เย็น
เปิดออกมาทีแบบคือมันขึ้นแล้วทั้งทั้งแบบว่าเป็นไอ้ ขาวๆที่มันฉาบเอาไว้ที่มันแข็งๆอะฮะ
เปิดโอ้โหนึกว่าสมัยกรีกและโรมัน
เออนี่พูดมาทั้งหมดนี่คือแกไม่มีเงินค่ะ เอาแค่ พอดี
ครับผม ซื้อแต่ พอกิน ครับ แกซื้อแต่พอ พอรายจ่าย เอาเป็นว่าเราดูตู้เย็นกันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้า
เรามาช่วยกันทำอาหารเผ็ดทานได้นะ
ทานเผ็ดได้ฮะ ปลานี่ชอบเลย ปลาชอบนะ อ่าช่วงหน้าค่ะเมี่ยงปลาทูค่ะ
ปลาทูที่เรามาเนี่ยครับจะบอกไว้ก่อนว่าเป็นปลาทูที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร

พี่ตุ๊กครับแล้วเทคนิคการย่างกริลอะไรเงี้ยมันมันต้องกี่นาที
ก็ไม่รู้ว่าย่างย่างอยากไปนอนก็ไปนอนแล้วลุกขึ้นมาถ้ามันไหม้ก็ทิ้ง

ไม่เมื่อก่อนอู๊ดเล่นดนตรี ไม่มีใครรู้ว่าอู๊ดเล่นโอ๊ย อะไร มีอะไรเหรอ ครับผม อุ้ยซ้อมไว้